คลิปอุบัติเหตุนะคะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่รถเก๋ง
พยายามออกขวาที่จะแซงรถจักรยานยนต์
ซึ่งรถจักรยานยนต์เขาก็วิ่งอยู่ริมซ้ายสุด
แต่ในช่วงเวลานั้นมีรถจักรยานยนต์สวนมาอีกหนึ่งคันพอดี

คนขี่รถจักรยานยนต์ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสี่วันแล้วก็เสียชีวิต

คือรถเก๋งพยายามจะแซงรถจักรยานยนต์

แซงไปจนกินเลนด้านขวา
แล้วรถจักรยานยนต์สวนมาพอดีค่ะ
เห็นไหมคือรถจักรยานยนต์ที่เป็นผู้เสียชีวิต
เขาก็ขับมาในเลนส์ปกติของเขานะ

ถึงได้บอกอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะฮะ

หลังจากที่ได้ดูคลิปแล้วทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ติดต่อสอบถามไปที่ผู้โพสต์คลิปนี้
คือนางสาวสุชาวดีพลพงศ์
เป็นพันรยาของนายอดีศักดิ์ผู้เสียชีวิต
เล่าให้ฟังบอกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ
ที่บริเวณถนนสาย หนึ่งห้า อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
ปกติทุกเช้าสามีซึ่งก็คือผู้เสียชีวิต
จะต้องขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งพันรยาและลูกที่โรงเรียน

แต่วันนั้นภรรยาและลูกไม่สบายทั้งคู่เลยค่ะ
ก็เลยนอนพักอยู่ที่บ้านไม่ได้ซ้อนท้ายไปด้วย
สามีเลยขี่ไปคนเดียวจนประสบอุบัติเหตุ
ตอนแรกนี้นะคะหลังจากประสบอุบัติเหตุ
อาการสาหัสเลยกระดูกขาขวาแตกหักเชิงกราน
ด้านหลังหักลำไส้ฉีกขาดปอดทะลุ
เสียสี่วันและเสียชีวิตในวันที่สิบสองกุมภาพันธ์
นางสุชาวดียังอ้างด้วยนะคะบอกว่าหลังเกิดเหตุ
หญิงสาวคู่กรณีได้ให้เงินช่วยเหลือ

ได้ให้เงินช่วยเหลือเบื้องต้นหนึ่งแสนบาท
แต่หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้อีกแล้ว
ส่งไลน์ไปอ่านแล้วนะแต่ไม่มีการตอบกลับ
มีแต่ตัวแทนประกันเข้ามาคุยเจรจาต่อรองเสนอค่าสินไหมให้

เพราะมีทั้งค่าเรียนค่าผ่อนรถจักรยานยนต์
ค่าทำศพมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดเกือบสามแสนบาทอยู่แล้ว
ทำให้เดือดร้อนอยากให้คู่กรณีออกมา
รับผิดชอบให้มากกว่านี้ค่ะ